เขาได้คว้าตัว mentor ใหม่ก้าวจิรายุและจักรจันทร์อคัมซิริ
มาประชันทีมแม่อาร์ตอารยากับซาบีน่าออนแอร์ทุกวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชม
เริ่มออกสตาร์ทความแซ่บตอนแรกวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมนี้นะคะ
ตัวอย่างที่ตัดออกมาก็รู้สึกเออทำให้เราแบบมีกำลังที่จะต่อสู้ฟาดฟันมากขึ้น
สบายมากครับ ไม่ไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลยค่ะ
ตอนนี้มีอย่างเดียวคือกลัวคนหาว่าเป็นผู้ใหญ่รังแก่เด็ก

ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้เข้าแข่งขันที่จะเข้าไปคว้าตำแหน่งที่หนึ่ง

และงานเดียวกันนี้ค่ะพิธีกรอองตวนขอเคลียร์ข่าวควบสองนางงาม
ที่มีคนเห็นปลอมตัวไปดูหนังด้วยกัน
รู้จักรู้จักตอนนั้นผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีข่าวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแต่ว่าจริงก็คือก็ไม่มีอะไรครับ
เคยไป hang out ไปดูหนังไปทานข้าวด้วยกัน
มีบ้างตามภาษาคนที่เป็นเพื่อนกันครับ

คนไหนคะ นอนหนูคนไหนคะที่ไปดูหนัง
จะไม่เอ่ยชื่ออะไรทั้งสิ้น
เป็นสุภาพบุรุษก็จะไม่เคยขอพาดพิงถึงใครทั้งนั้นนะคะแต่ว่า
เดี๋ยวติดตามกันได้เพราะว่าอองตัวเนี่ยเขาจะมาเป็นพิธีกร

ติดตามทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ